เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปนะคะว่า
ห้องน้ำที่สถานีรถไฟรังสิตโอ้โห สกปรกมาก
มากที่สุด คือคลิปนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคือผู้ สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป ครับอืม
ไปคุยกับคนที่เพิ่งเข้าห้องน้ำไปสดร้อนเขาก็ออกมาแบบหน้าเยเก
เพราะว่าคือมันสกปรกมากจริงนะคะทั้งห้องน้ำชายทั้งห้องน้ำหญิง
ทีนี้เราก็ต้องหาคำตอบให้ได้แหละว่าใครดูแลรับผิดชอบห้องน้ำนี้
แล้วสาเหตุที่มันสกปรกแบบนี้เนี่ยมันเพราะอะไร
เราได้ไปถามกับนายสิริพัฒน์กลั่นสิรินายสถานีรถไฟรังสิตนะคะ
เขาก็บอกว่าสถานีนี้เป็นสถานีชั่วคราวประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีแล้ว

ก็รอสถานีหลักที่อยู่ติดกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงสร้างเสร็จ
มีบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้ดำเนินการ
ห้องน้ำที่สถานีแต่ก่อนบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นคนดูแล
จะส่งแม่บ้านมาทำความสะอาด
แต่ช่วงหลังไม่ส่งมาแล้วค่ะ
ก็ทำหนังสือแจ้งไปแล้วที่ทางบริษัทอิตาเลียนไทย
และการรถไฟแห่งประเทศไทยก็รับทราบแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีแม่บ้านมาดูแลค่ะ

ทางสถานีก็เลยจ้างลูกน้องสองคน

ขัดถูล้างคราบสกปรกใช้น้ำยาดับกลิ่นเนี่ยค่ะ สองคนเนี่ย
กันน้ำยังรั่วอยู่เลยค่ะผู้ชายสี่ห้องผู้หญิงสี่ห้อง
ห้องทั้งวันมันก็หนักนะคุณเขียนมาสอน
แล้วอุปกรณ์ในห้องน้ำที่เราเห็นภาพว่ามันรั่วมันชำรุดซุดโทรม
ทางนายสถานีรถไฟรังสิตเขาบอกว่ามันเป็นไปตามอายุการใช้งาน
มันก็เสื่อมไปตามอายุอะค่ะ
สถานีก็ไม่มีงบค่ะไม่มีงบที่จะเปลี่ยนนะคะ

ทำได้แค่รักษาตามสภาพเท่านั้น
อ้าวก็ท่านชี้แจงมานะครับ
เผื่อฝากรฟทลองเจียดงบไปให้หน่อยกันแล้วกันนะ

ไม่ต้องถึงขั้นเลิศหรูอลังการหรอกนะครับ